กลับมาเบรกนี้ค่ะไปดูโครงการดีที่สองหนุ่มเข้าไปเป็นตัวแทนกันหน่อย
ส่งมอบสนามฟุตบอลให้กับเยาวชนที่จังหวัดน่านกันเลย
นำทีมโดยสองหล่อคนนี้เลยค่ะ
ร่วมกิจกรรมเปิดสนามฟุตบอลญาติเทียมมาตรฐานระดับสากล
ให้กับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนภายใต้โครงการ
ร้อยสนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยนั่นเองนะคะ
ซึ่งงานนี้ค่ะพี่โอแล้วก็อเล็กก็ขอโชว์ลีลาฝีเท้า
ในการเตะฟุตบอลก่อนจะเปิดใจด้วยว่า
ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีแบบนี้ค่ะ
ดีใจแทนน้องครับที่น่าน
เพราะว่าเขามีสนามฟุตบอลที่แบบดีมาก

ก็คือรู้สึกว่าแบบพื้นมันนุ่มอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบว่าเตะดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สีสันสดใส

ผมว่ามันก็ทำให้น้องแบบห่างไกลยาเสพติดด้วยอะไรอย่างนี้
สนามบอลมาถึงบ้านแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
แล้วก็ต้องอย่างที่โอ้บอกห่างไกลยาเสพติด
แล้วก็เอาเวลาว่างทำให้มันเป็นประโยชน์ให้ได้ครับ
ก็เป็นโครงการดีที่ทั้งสองคนเนี่ยภูมิใจมากเลยนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าสนามฟุตบอลเนี่ยน้องจะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ